ที่สาวน้อยคนนี้ค่ะแป้งร่ำศิวนารีนะคะ
คือทุกวันนี้นะเวลาเราไปสัมภาษณ์ดาราศิลปินเนี่ย
คือเขาก็ไม่ได้บอกเราหรอกเราไปถามเขาเอง
ใช่มาสายมูกันทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ละคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่เคารพที่นับถือ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าเคารพจะได้งานเหมือนน้องแป้งร่ำศรีวนารีเลย
เธอเนี่ยเดินทางไปร่วมพิธีหมดเลยเพราะว่ารู้สึกทำแล้วมันสบายใจดีค่ะ
แต่สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเนี่ยนับถือแล้วก็ทุกครั้งเลยนะที่ขอพรก็จะสำเร็จสมหวังดั่งใจตลอด
ก็คือพ่อแก่ค่ะอย่างล่าสุดนะไม่มีงานเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่มีใครติดต่องานเข้ามาเลยเธอก็เลยเอ่ยปากขอกับท่านไปว่า
ขอให้ลูกได้มีงานที่ใช้ความสามารถของตัวเองด้วยเถิด
เชื่อไหมคุณผู้ชมเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นแหละ
มีผู้ใหญ่ติดต่อเข้ามาให้เธอไปเล่นละคร
ซึ่งการเป็นการแสดงครั้งแรกของเธอในชีวิตด้วยนะคะ

สายจีนสายพามสายไทยหนูมาครบ
ทั้งพระพิคเนธแม่รัศมีแม่สุรสวดี
พระนเลสวนเจ้าแม่กวนอิมอะไรใดพ่อแก่อะไรอย่างนี้ค่ะ

คือหนูไม่ได้ขอละครแบบเจาะจง
แต่หนูพูดบอกว่าหนูของานอะไรก็ได้ที่ให้หนูได้ทำ
ทางผู้ใหญ่ติดต่อว่าให้เราไปแคสละครอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยได้เลย

ตอนนั้นจะเป็นพ่อแก่
อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าเป็นศิลปินทำการแสดงไงนะคะ

ซึ่งที่สาวแป้งร่ำนะขอให้มีงานเนี่ย
ก็เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว

ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวไปด้วยโรคมะเร็งปอด
ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นเสาหลักต้องดูแลคุณแม่แล้วก็น้องชาย
เธอก็เลยอยากมีรายได้เพื่อมาเลี้ยงครอบครัวให้มันสุขสบายนั่นเอง
ถ้าเจ้าภาพจัดจ้างนะคะสามารถติดต่อเธอได้
โดยเจ้าตัวค่ะยังได้บอกกับผู้สื่อข่าวของเราอีกด้วยนะ
ว่าแม้ว่าวันนี้นะทุกวันนี้คุณพ่อจะไม่อยู่กับเธอแล้ว
แต่เธอเนี่ยกลับรู้สึกว่าท่านเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเลย
เพราะว่าเธอนั้นจะเอาเส้นผมของคุณพ่อเนี่ยพกติดตัวไปด้วยตลอดเวลา
ทำให้รู้สึกว่าไม่ว่าจะไปไหนทำอะไร
ก็เหมือนมีคุณพ่ออยู่ข้างตลอดเวลาค่ะ

เอาติดตัวไปตลอดไม่ว่าจะไปถ่ายละคร
ไปร้องเพลงหรือไปทำงานอะไรใดหนูคือเอาท่านไปตลอด
คือมันไม่ได้เป็นการล้างท่านไว้แต่อะไรใดนะคะ
เวลาเอาท่านไปเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูปลอดภัย
ใช่หนูก็เลยแบบพกติดตัวไปด้วยตลอดเลยเป็นเส้นผม
มันเหมือนเขามาบ่อยมากคือเขาแบบมาเล่นด้วย

มากอดอะไรอย่างนี้บ่อยมาก
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะ
แต่ว่าลูกสาวเขาก็รับรู้ได้อะเนาะ